นอกจากบนเวทีจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันแล้วนะคะ
นอกเวทีใกล้กับสถานที่จัดงาน
ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเช่นเดียวกันค่ะ

บริเวณใกล้กับโรงแรมที่จัดงานการประกวด
หลังจากที่เพิ่งประกาศผลไปได้ไม่นานค่ะ
หญิงสาวชาวสหรัฐอายุประมาณ ยี่สิบ ปี
ก่อเหตุขับรถยนต์พุ่งใส่ฝูงชนหน้าโรงแรมปารีสที่ลาสเวกัส

โดยเหตุดังกล่าวทำให้มีประชาชนเสียชีวิตหนึ่งคน
บาดเจ็บไม่ต่ำกว่า สามสิบ คน
ในจำนวนนี้มีผู้บาดเจ็บสาหัส หก คน
ขณะที่ผู้ก่อเหตุถูกตำรวจควบคุมตัวไว้หลังพยายามหลบหนีค่ะ
มีรายงานว่าเหตุดังกล่าวได้สร้างความตกใจ
และเกิดขึ้นในช่วงที่เวทีประกวดเพิ่งประกาศผลไปได้ไม่นาน
ส่งผลให้ตำรวจต้องใช้เวลานานหลายชั่วโมงในการปิดถนนโดยรอบ
และคุมเข้มเรื่องความปลอดภัย

ซึ่งทางเจ้าหน้าที่กำลังสอบสวนหาแรงจูงใจในการก่อเหตุเพิ่มเติม
และรอผลตรวจปริมาณแอลกอฮอล์และสารเสพติดในตัวผู้ก่อเหตุ
ขณะที่การตรวจรถของหญิงชาวสหรัฐรายนี้
เจ้าหน้าที่พบว่าผู้ก่อเหตุนำลูกวัยสามขวบขึ้นรถมาด้วย
โดยที่เด็กไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดค่ะ